ไปต่อกันที่คู่พระนางคู่นี้ดีกว่า
มีเหตุการณ์ทำให้แฟนเขาฟินอีกแล้ว
เพราะว่าคู่นี้เขาออกมายอมรับเลยว่า

แต่ไม่ขอใช้คำว่าแฟนค่ะ

อ๋อเหรอไม่เกี่ยวใช่ไหม พูดความจริงสิเออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปดู

สำหรับพระนางคู่จิ้นณเดชนคุกิมิยะและยายาอุรัสยา
นับวันยิ่งดูจะสนิทสนมกันมากขึ้น
หลายคนอยากให้เป็นคู่จริงนอกจอ

ยกให้ฝ่ายชายเป็นคนรู้ใจแล้ว
ล่าสุดทั้งคู่แย้มแบบเขินว่ารู้จักกันมานานถึงห้าปี

แต่ยายาขอแย้งเบาว่าถึงจะเป็นคนรู้ใจก็จริง

ซึ่งณเดชน์ก็ชี้แจงในทิศทางเดียวกัน
เพราะที่เป็นอยู่แบบนี้ก็ดีที่สุดแล้วค่ะ

ที่ที่เราก็ทำงานด้วยกันนะฮะ ใช่

เขารู้อะไรอยู่ในใจอะไรอย่างนี้
ใช่ป่ะ คำว่าแฟนมันไม่เหมือนกันนะคะ ใช่
แล้วในเรื่องของสถานะอะไรต่างมันเป็นตัวกำหนดอะไรไม่ได้
ไม่ต้องมาตีขีดจำกัดอะไรไปจริงเรารู้จักกันแบบนี้
เราใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ด้วยกันมันมีความสุขอยู่แล้ว
แล้วก็เราแบ่งปันแต่สิ่งดีให้กันนะครับผมอยู่เรื่อยนะครับอันนี้ก็น่าจะพอแล้ว
นอกจากนี้ยาย่ายังเผยว่ามีโอกาสจะได้ร่วมงานกับซุปตาหนุ่มฮ่องกง
อย่างติงลี่หลีเหลียงเวยอีกครั้งในรูปแบบของภาพยนตร์
หลังเคยมีผลงานโฆษณาด้วยกันมาแล้ว
แต่ตอนนี้นางเอกสาวยังไม่ทราบรายละเอียดอื่นมากค่ะ
เขากำลังจะทำหนังที่เมืองไทยค่ะ
ใช่ค่ะก็ชวนกัน
แต่ว่าตอนนี้ก็ว่าหนูว่าอีกนานค่ะ
เพิ่งเพิ่งส่งตัวอย่างบทอะไรอย่างนี้ ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะแค่รู้ว่าติ๊งลี่เป็นผู้กำกับ
เป็นหนังบู๊ อ่าเป็นรับเชิญค่ะ
คงออกมาแบบยี่สิบวิอะไรอย่างนี้มั้งคะ

แหม คุณค่ะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันยังไม่ค่อยเคลียร์เลย
ไม่ต้องพูดก็รู้รู้กันนะคะว่าสองคนนี้เขาเป็นอะไรกันนะคะ
คือไม่ต้องมีคำจำกัดความแล้วแต่จะคิด